จันทบุรีมีเหตุสลดใจช้างป่าตัวใหญ่เหยียบนักข่าว
ตายคาเขาคิชกูธเป็นเหตุการณ์สุดสลดใจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะ
ผู้เคาะร้ายคือพี่โกแก่พี่โกแก่ปริญญาเกษราธิกุลอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นนักข่าวช่องเจ็ดนะเป็นนักข่าวช่องเจ็ดประจำจังหวัดจันทบุรี ครับ
แล้วพี่โกเนี่ยแต่แกเป็นอาสาด้วยแกเป็นจิตอาสาด้วยเป็นอาสาของกู้ภัยด้วย
เหตุการณ์นี้โดนเจ้าโหนกใครอะช้างฮะ
โหนกคือช้างเพศผู้เป็นช้างป่าตัวใหญ่พุ่งใส่น้ำหนักหกตัน
แล้วมันตกมันด้วยฮะหกตันให้นึกถึงรถหกคันมัดรวมกัน
แล้วมันพุ่งใส่เราทำให้พี่โกแก่เนี่ยบาดเจ็บโดนชนบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำส่งโรงพยาบาลจะไปรักษาแล้วแต่มาเสียชีวิตเสียก่อนในเวลาต่อมานะฮะ
พี่โกเนี่ยแกเป็นนักข่าวเดี๋ยวพี่โกเป็นนักข่าว
แล้วเข้าไปแล้วช้างมันเหยียบในป่าได้ไง
จริงคือภารกิจของเจ้าหน้าที่อุทยานเขาคิชกูธฮะ
และหลายภาคส่วนร่วมมาร่วมมือกันช่วยเจ้าโหนก
โหนกช้างหกตันที่อธิบายไปเจ้าโหนกเนี่ยมันไปสู้กับช้างตัวอื่น
เหมือนเจ้าโหนกมันแพ้เจ้าโหนกแพ้แล้วก็มีอาการบาดเจ็บเนี่ย
หลายพิกัดหลายจุดนำร่างกายของมัน
หากปล่อยไว้อย่างนี้แผลอาจเน่ามันอาจตายได้
ดังนั้นแล้วที่สำคัญคือมันมันตกมัน
มันตกมันแล้วมันแยกตัวออกมาจากฝูง
จึงจำเป็นต้องให้การช่วยเหลือเยียวยารักษาแผลของมัน
ก่อนที่แผลนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของไอ้เจ้าโหนกตัวนี้
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปพี่พี่โกแก่ก็เข้าไปด้วย ครับ
ไปเจอเนี่ยไอ้เจ้าโหนกอย่างเนี้ยเตรียมปืนเขาเรียกว่า
กับปืนยาซึมปืนยาซึมจะค่อยง่วงค่อยง่วงแล้วหมดแรง

แต่พอหมดแรงเจ้าหน้าที่จะดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหา

อาจจะมีบาดผงบาดแผลเดี๋ยวจะเยียวยาให้
แรกไม่เป็นไรเข็มต่อไปมันสู้

แรกไม่เป็นไรพอยิงเข็มยายาซึม
เข็มต่อไปมันตกมันฮะ

โกรธยิงคนยิงมันรีบพุ่งไปหาวิถีกระสุนยาซึม

ตอนมันวิ่งมารถหกตัน
พุ่งมาหาเราคนแตกฮือกระจัดกระจาย
แต่พี่โกแก่แกเคาะร้ายแกไปสะดุดต้นไม้
พอสะดุดต้นไม้ไม่ได้โดนเหยียบแบบอย่างนี้นะ
ไปสะดุดต้นไม้แล้วเหมือนกับมันชนอะ
โดนมันชนจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัส
ช้างชนฮะช้างชนคนจนบาดเจ็บสาหัสเลย
เหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้จนกระทั่งเกิดเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นนะครับคือ
แล้วพี่โกแก่เนี่ยแกเป็นช่างภาพด้วยเป็นนักข่าวด้วย
เหมือนตั้งใจจะเป็นสายตาให้กับชาวบ้านว่าวิถีในการที่จะช่วยเหลือช้างป่า
เจ้าหน้าที่เขาทำงานหนักขนาดไหนช้างเป็นยังไง
เหมือนจะเข้าไปถ่ายภาพกับเหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นเหตุสลดใจที่เกิดขึ้น

ส่วนเจ้าโหน่งเป็นไงหลังจากเหยียบพี่โกแก่เสียชีวิตแล้ว
มันก็เดินลึกกลับเข้าไปในป่าอีกที
นี่คือเหตุการณ์ที่สลดใจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
จังหวัดจันทบุรีครับ